เป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องโรงงานหมิงตี้ระเบิดที่บางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ก็คือความเสียหายเกิดขึ้นมีความเสียหายสูญเสียทั้งชีวิตทรัพย์สิน
แต่ตอนนี้มีอีกเรื่องหนึ่งฮะเป็นเรื่องของปมอาถรรพ์
มอาถรรพ์ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเอาละส่วนหนึ่งอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
แต่ไปไปมามีการผูกโยงว่าจะเกี่ยวข้องกับนี่รู้จักไหม
ยักษ์ ท้าเวสสุวรรณ เป็นรูปปั้นยักษ์ฮะ โหน อ๋อ
และอีกมุมนึงเนี่ยก็มีโหนโหนทำนายทายทักข้างคุณนัทพงศ์
มีโหนท่านหนึ่งทำนายทายทักว่าบ้านเราประเทศไทยให้ระวังเอาไว้เถอะ
แต่ท่านทำนายก่อนหน้านั้นแล้วนะทำนายก่อนว่าบ้านเราประเทศไทยหลายพิกัด
จะโดนสถานการณ์อุบัติเหตุจากเพลิงไหม้ ไม่ใช่แค่ครั้งนี้นะจากเพลิงไหม้นี่ไง ค่ะ
หลายต่อหลายครั้งนับจากนี้ให้เตรียมตัวไว้
นี่เขาทำนายไว้สามเดือนเลยนะ กรกฎาสิงหากันยาเตรียมตัวไว้
และนี่คือกรกฎาเจอไปแล้วสองเหตุการณ์

คุณผู้ชมครับส่วนเรื่องของงานศพของน้องพอสนะครับ
คุณผู้ชมครับในหลวงพระราชทานพวงมาลาและน้ำหลวงอาบศพ แก่น้องพอส
วีรบุรุษนักดับเพลิงที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ดับไฟที่ไหม้
โรงงานผลิตเม็ดโฟมที่ถนนกิ่งแก้วครับ
เมื่อวานนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที
แม่และครอบครัวของน้องพอสนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูป
มาสวดอัญเชิญวิญญาณที่นิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดี
จักรีนรึบดินจังหวัดสมุทรปราการ
นำโลงศพที่คลุมด้วยทงชาติบรรจุร่างของนายกรสิทธิ์ลาวพันธ์
หรือว่าพอสอาสาสมัครดับเพลิง
หน่วยกู้ภัยสมเด็จเจ้าพระยาหรือว่าทน ยี่สิบ
ออกมาขึ้นรถตู้อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
รถนำขบวนวีรบุรุษนักดับเพลิงเคลื่อนออกจากโรงพยาบาล
เพื่อมุ่งหน้าไปอย่างวัดทุ่งครุสถานที่จัดงานสวดอภิษฐรรม
ขบวนรถตู้นะครับรถกู้ภัยของมูลนิธิต่างกว่ายี่สิบคัน
นำร่างของพอสคลุมด้วยทงชาติ
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่สาราห้าวัดทุ่งครุ
มีพระสงฆ์และนางสายน้ำพึ่งชนะแสวง

ถือกระถางทูบเดินนำเข้าสารา
ซึ่งศพเนี่ยใส่ไว้ในถุงซิปนะครับแล้วก็คลุมด้วยทงชาติ
มีเพื่อนอาสาทนยี่สิบแปดและเพื่อนๆทยอยเข้ารดน้ำศพ
แน่นอนครับบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
จากนั้นตามกำหนดการเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาปลดกล้าปลดกระหม่อมให้พลอากาศโทพักดีแสงชูโต
ท่านเป็นผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์
ในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและเชิญพวงมาลาหลวง
และพวงมาลาของพระบรมวงศานุวงศ์ไปวางหน้าหีบศพ
และประกอบพิธีบรรจุร่างของนายกรสิทธิ์ลาวพันธ์ลงหีบศพอย่างสมเกียรติ
ส่วนครอบครัวของพอสนะครับโดยเฉพาะพ่อกับแม่แน่นอนครับ
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นางสายน้ำพึ่งชนะแสวงแม่ของน้องพอสเนี่ยนะฮะ
โศกยังเศร้าอยู่แต่ใจหนึ่งบอกกับผู้สื่อข่าวบอก
ฉันภูมิใจในตัวลูกชายของฉัน
เพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโตลูกชายชอบทำงานอาสาช่วยเหลือนะฮะ
ช่วยเหลือคนอื่นมาโดยตลอดแม่เองครอบครัวนี้คุณผู้ชม
เป็นครอบครัวจิตอาสาแม่ก็เป็นอาสาสมัคร
หลังจากนี้แม่อยากจะทำตามความฝันของพอส
ก็คือให้พี่ชายเรียนหนังสือให้จบ
แล้วเรียนด้านไหนรู้ไหมครับคุณผู้ชมครับคุณปุ้ยคุณต้นฮะ
เรียนด้านการจัดการบรรเทาสาธารณภัย
ด้านนี้เลย ดูหัวใจคนครอบครัวนี้
อืม พี่ก็ทำดีที่สุดแล้ว แม่ภูมิใจมาก

รักงานอาสาครอบครัวทุกคนรักงานอาสาทุกคน แม้แต่แม่ก็เป็นอาสา
เหมือนกันอาก็เป็นอาสาพ่อเขาก็เป็นอาสาก็จะทำตามความฝันของเขาที่อยากให้พี่เขาเรียนจบ

แต่ว่ามีคนเล่าให้ฟังว่าน้องพอสเองเนี่ยอยากได้
อยากได้คืออยากจะบูชาท้าเวสุวรรณ
แต่บอกไว้หลายวันแล้วแต่ก่อนที่จะไปบูชาทาเวสุวรรณช่วงสัปดาห์นี้ฮะ
น้องพอร์ตก็มาเกิดเหตุร้ายเกิดขึ้นซะก่อนฮะ
และเหตุการณ์นี้คนที่บอกกับทีมข่าวก็คือคุณจ๋า

คุณจ๋ากระหนกการเป็นเพื่อนรักของน้องพอสฮะ
บอกพอสบอกเนี่ยอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคม
ที่กำลังจะถึงเนี่ยจะไปทำบุญกันที่วัดจุลามณีสมุทรสาครฮะ
อยากได้ท้าเวสุวรรณมาบูชาอันนี้พอสบอกกับคุณจ๋านะ
อยากได้เพราะอะไรก่อนหน้านั้นเนี่ยเหมือนที่สำนักงานพอสเองคนเดียวนะ
คนอื่นไม่เกี่ยวไปเจอเรื่องราวแปลกๆประหลาดๆเหมือนไปเจอผีพูดอย่างนี้
เหมือนเจอสิ่งลี้ลับเหมือนไปเจอผีดังนั้น
อยากได้ท้าเวสุวรรณมาปกปักรักษามาคุ้มครอง
แต่ยังไม่ทันที่จะได้ไปบูชาเอามาติดเนื้อติดตัว
พอสก็มาเสียชีวิตซะก่อนแล้วบังเอิญนะ
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะฮะพอสเสียชีวิตในพื้นที่ของโรงงานหมิงตี้
บางพลีสมุทรปราการซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบ
ตรงนี้มีรูปปั้นยักษ์แดงก็คือท้าเวสุวรรณอยู่ตรงนั้นด้วยฮะ
อาถรรพ์เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นที่มาว่ามีคนไปต่อยอด
ว่าเป็นไปได้ไหมว่าเนี่ยเหตุร้ายเอาโรงงานระเบิด
เหตุร้ายที่เกิดขึ้นกับน้องพอสอาจจะเกิดจากอาถรรพ์ของท้าเวสสุวรรณหรือไม่
เพราะสะพานลอยคนข้ามมียักษ์อยู่สองตน
ตนแรกชื่อว่าสุริยาเทพอีกตนหนึ่งคือท้าวเวสสุวรรณ
ซึ่งท้าเวสวรรณเราจะคุ้นเคยกันดีเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย
เอาอยู่ตรงนี้ก็ไม่ดีเหรอปกปักรักษาคุ้มครองไม่ดี
เฮ้ยทำไมพูดไม่ดีอะไม่ดีแปลง่ายๆก็คือ
พิกัดที่ตั้งไว้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสม
และอาจจะไม่เป็นมงคลดังนั้นควรจะเป็นเรื่องราวดี
ปกปักรักษาคนในพื้นที่กลับกลายเป็นความไม่เป็นมงคล
มาอยู่ตรงนี้แทนว่าถึงขนาดนั้นนะ
หากใคร จิตอ่อนดวงใกล้จะถึงคาด
แล้วมาอยู่ในโซนนี้ด้วยก็อาจจะมีอันเป็นไปได้
นี่คือความเชื่อส่วนหนึ่งของคนในพื้นที่ย้อนไปพิกัดเดียวกันฮะ
กิ่งแก้วเหมือนกันย่านกิ่งแก้วเหมือนกัน
ย้อนไปเอาไม่ต้องไกลมากปีหกสอง
ปีหกสองเนี่ยอุบัติเหตุครั้งใหญ่มีรถไปชนกับกระบะนะฮะ
ทำให้มีคนเสียชีวิตมาแล้ว สิบสาม ศพรวด

เหตุการณ์รุนแรงสะเทือนขวัญมากฮะ
ชนเสียชีวิตเนี่ยยับเยินตายไปสิบสามศพ
และเลขสิบ สาม ด้วย นะฮะนั่นครั้งแรกจำได้จำได้ เออ
แล้วย้อนลึกไปอีกย้อนลึกไปอีกเด็กอาจจะไม่รู้จัก
แต่คุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่น่าจะจำได้
ก็กิ่งแก้วโค้งร้อยศพโซนเดียวกันฮะ

ผมยังเป็นเด็กอยู่เลยไหมเราเป็นวัยรุ่นล่ะ
อย่างนั้นแหละนะฮะก็เกิดเหตุการณ์โค้งร้อยศพในย่านกิ่งแก้วเหมือนกัน
อันนั้นปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกฮะ
จึงเป็นที่มาของว่าถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนอาถรรพ์ส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ชาวบ้านก็เชื่อเชื่อว่าโซนนี้น่าจะเป็นโค้งอาถรรพ์
เพราะเคยมีคนเห็นวิญญาณเดินผ่านรถแฟบ
เดินผ่านมาแล้วซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ดฮะ
ส่วนกรณีของยักษ์หรือท้าเวสุวรรณก็มีคนเชื่อว่า
ทีควรจะปกปักรักษาแต่กลายเป็นว่าสร้างไม่ดีสร้างไม่ถูกสร้างไม่ต้อง
และเครื่องลางที่จะไปบูชาเนี่ยไม่เป็นไปตามพิธีกรรมที่เหมาะสม
สิ่งนี้เลยกลายเป็นโทษมากกว่าจะเป็นคุณมากกว่าจะเป็นการที่คอยปกปักรักษาผู้คน
อันนี้เป็นความเชื่อบางส่วน แต่ชาวบ้านบางท่านอย่างพี่ภารดรมณีกาศ
พารดรบอกไม่เกี่ยวหรอกผมก็เชื่อท้าเวสุวรรณเหมือนกัน
แต่เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยที่มีคนตายเอาไม่ว่าจะเป็น สิบสาม ศพ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์โรงงานระเบิด
น่าจะเกิดจากเรื่องของอุบัติเหตุล้วนๆมากกว่าอย่าไปโทษยักษ์อย่าไปโทษท้าวเวสสุวรรณเลย
เดี๋ยวฟังจากพี่พระดอนฮะ
แล้วแต่คนคิดอะครับพี่บางทีเขาก็ไปโทษ พวกยงพวกยักษ์อะไรแบบนี้
ผมว่ามันไม่ใช่หรอกคือแบบว่า อุบัติเหตุมันมีมาตั้งแต่ ตอนที่ยังไม่มียักษ์ด้วย
แล้วผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็กจนโตก็เห็นมีอุบัติเหตุตลอด

ผมฟังพี่ต้นอ่านผมเลยต้องเปิดหาข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์เลย
ท้าเวสุวรรณเป็นเจ้าแห่งยักษ์เป็นเจ้าแห่งทรัพย์ครับ
จะเห็นได้ว่าตามวัดวาอารามต่างหน้าโบสถ์วิหารจะมีท้าเวสสุวรรณยืนเฝ้าตระงานตระงานอยู่
ด้วยความเชื่อว่าจะคอยปกป้องสมบัติล้ำค่าของมีค่าโบราณ
พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปนานเท่านาน

ใช่ แต่บางคนบอกว่าอันนั้นเข้าใจแต่ถ้าหากวางท่านในที่ที่เหมาะสม
ไม่เหมาะสมแล้วไม่มีเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องเส้นบูชาท่าน

มันก็กลายเป็นเรื่องร้ายเรื่องลบได้เหมือนกันอันนี้ความเชื่อ
แทนที่จะบวกก็จะเป็นลบไป เป็นอย่างนั้นไปแทน
ไหนก็พูดเรื่องของความเชื่อแล้วค่ะคุณผู้ชม
โหนวสุค่ะหลายคนบอกว่าเฮ้ยแม่นมากแม่นเวอร์
คือก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะโหนวสุเนี่ย
คือทำนายไว้ตั้งแต่ต้นปีสักประมาณช่วงมกราค่ะ
บอกว่าจะเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งใหญ่
แล้วปรากฏว่าสองเหตุการณ์ซ้อนกันเลย

โรงงานมิงตี้สมุทรปราการ
กับเมื่อวานสดร้อนโรงงานผลิตน้ำหอม
ที่นิคมลาดกระบังใช่ไหมคะ
นี่ค่ะย้อนไปดูคำทำนายของโหนวสุวสุวัฒน์
คำหอมกุลหน่อยนะคะเป็นโหนชื่อดัง
เคยทำนายดวงชะตาบ้านเมืองไว้ตั้งแต่
สักประมาณวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม หกสี่ ค่ะ

ถ้าเกิดว่าคุณไปดูเนี่ยจะไล่ยาวเลย
แต่ไฮไลท์สำคัญเนี่ยโหนวสุบอกว่า
ดวงชะตาบ้านเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเกิดม็อบใหญ่ม็อบย่อย
เศรษฐกิจสังคมวิกฤตการเงินฝืดเครื่อง

กรุงเทพมหานครในเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน
จะเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่หรือเกิดอุบัติเหตุแก๊สระเบิด
นี่ไง ใช่ค่ะแก๊สระเบิดด้วย ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ทายละเอียดขนาดนี้เลยฮะ
คือคนตายเป็นเบื่ออาจจะเสียชีวิต
พอกับเหตุการณ์แก๊สระเบิดในปี สองพันห้าร้อย
แต่ว่าครั้งนี้มีคนเสียชีวิตครั้งคนเดียวก็คือน้องพอร์ตถูกไหมคะ
จะมีปัญหาอาทยากรรมในกรุงเทพจะพุ่งสูงมากกว่าปี สองพันห้าร้อย
ทำให้ชาวเน็ตค่ะคุณผู้ชมพอเห็นแบบนี้แล้วโอ้พากันแห่แชร์เลย

ทีนี้ล่าสุดค่ะโหนวสุเนี่ยเพิ่งโพสต์อีกครั้งหนึ่งก็คือ
กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะมีการลงคำทำนายดวงเมืองครึ่งปีหลัง
เพิ่มเติมบอกว่า พยายามสกัดเอาเฉพาะใจความสำคัญมาให้
ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน
ดวงเมืองยังคงมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ
ที่จะเกิดเหตุไฟไหม้โรงงานโรงแรมห้างสรรพสินค้า
อาคารสำนักงานที่เป็นอาคารตึกสูง
รวมถึงอาจจะเกิดการระเบิดขนาดใหญ่ของน้ำมัน
แก๊สหรือวัตถุไวไฟต่างที่อยู่ภายใน
และการถล่มของไซส์งานก่อสร้างขนาดใหญ่
หรือการเคลื่อนย้ายวัสดุหรือสิ่งก่อสร้างที่เป็นพวกคอนกรีต
หรือโครงสร้างเหล็กขนาดใหญ่ที่จะทำให้คนเสียชีวิตหลายราย
อันนี้เป็นโพสต์ล่าสุดวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
วันสองวันนี้เองคุณผู้ชม
จริงแล้วโพสต์หลายมิติเลยนะคะ
สังคมเศรษฐกิจการเมือง